ชวนทุกคนเลยค่ะ ยกมือท่วมหัวอนุโมทนาบุญค่ะ
เมื่อเช้าเพิ่งไปงานบวชของลูกพี่บอลมา
น้องเบลนั่นเองนะคะต้องบอกว่าน้องเบลเนี่ยเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพี่บอลเลย
บวชนะคะที่วัดประชุมราชนั่นเองนะคะที่ลำลูกกาคลองหกค่ะ
มีผู้ใหญ่ในวงการตลกตื่นแต่เช้ามาร่วมบุญมากมายน่ารักมาก
พี่ชูศรีนะคะพี่กระรอกเชิญยิ้มเนี่ยพี่แจ๊กกะรีนเป็นรายงานตัวนะคะ

แล้วก็อีกเพียบเลยค่ะเลิกดีแปดโมงเช้าได้ยินเสียงไหมคะ
โอ้โหเชิดสิงโตตุ้งแช่มาเลยพี่บอลจัดใหญ่มากจริงนะคะ
นำขบวนเชิดสิงโต สิบห้า คณะเรียงมาเลยโชว์กันไปนะคะ
จัดโชว์แบบยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็ต่อคิวค่ะไปถ่ายรูปกับนาคนะคะ
แล้วก็เอาเงินใส่ปากสิงโตตามธรรมเนียมแบบนี้แหละค่ะ
เขาบอกว่ามันจะเฮงค่ะแล้วต้องบอกว่างานบวชพระเบลนะคะ
อุ่นหนาฝาข้างนะคะสมกับเป็นลูกของตลกดัง
พี่บอลเชิญยิ้มจริงค่ะมีโชว์ทั้งคณะดนตรีลำทงลำไทยเพียบ
คือเยอะมากจริงคุณผู้ชมขบวนฟ้อนรำสนุกสนานและแน่นอนค่ะ
พี่แจ๊กกะรีนใส่สีเหลืองไปขนาดนี้โดดเด่นที่สุดค่ะ
รับบทบาทนะคะนางฟ้าค่ะรำหน้านาคไปเลยค่ะเสิร์งไปเสิร์งมาค่ะ
แล้วคุณผู้ชมขบวนแห่ยาวเหยียด
ที่ที่ฉันเดินเนี่ยริมถนนนะ คือมันยาวริมถนนแล้วเดินอ้อมเข้าไปกว่าจะถึงโบสถ์คุณผู้ชม

ดดร้อนแต่ไม่สนใจเพราะว่าฉันนี่แหละคือนางฟ้านัมเบอร์วัน

ใช่นะคะแล้วก็น้าหม่ำแกน่ารักมากแกมาเดินด้วยอะยาว

อยู่ด้านหน้าเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยสวยนี่คือลูกพี่กระลอกนะ

เออนั่นแหละค่ะมากันเพียบเลยนะคะ
เขาบอกว่าถ้ารำชาตินี้เกิดไปชาติหน้าฉันจะเป็นนางฟ้า

จริงมีหลายช็อตมากมีกับพี่จอยชวนชื่นด้วยคุณผู้ชมและก็ถึงชั่วโมง
ดิฉันได้รับมาสองพันเต็มๆนะคะ
เขาโปรยทานมาเลยเออนะคะ
ก่อนที่พี่บอลนะคะจะส่งนาคนะคะเข้าสู่พิธีอุปสมบทค่ะ

ไม่รู้หายไปไหนแล้วเออนะคะใช้เวลาบวชหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
นี่คุณยูริก็มาภรรยาก็ มา แม่ของ พระก็มานะเนี่ย ทำ พิธีทำ พิธี
ที่ยืนที่นั่งอยู่ที่เอาแว่นคาดหัวน่ะเออนะคะแล้วก็ขบวชกันไปคุณผู้ชม
แล้วก็ทำพิธีฉลองพระใหม่ถวายเพลพระค่ะ
แล้วต้องบอกว่าน้ำจิตน้ำใจเอาอีกแล้ววงการตลกน่ารัก

นายกเชิญยิ้มแกติดงานไม่ได้มาแกเอาก๋วยจับอร่อยมาก

เครื่องเต็มตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงเที่ยงยังไม่หมดน่ากินมาก

เด็ดร้อยกว่าปีอร่อยมากนี่เฮียแกทำแบบอร่อยมากจริงคุณผู้ชม
แจ๊กกะลีนชอบมากงานบุญเนี่ยนอกจากได้เหรียญโปรยทานยังได้กินข้าวฟรี
มันอร่อยมากนะคะมาเสิร์ฟให้แขกกินแบบอิ่มน้ำสำราญค่ะ
พี่บอลเชิญยิ้มเปิดใจเอ็กคูซีฟกับเนิงไทยรัฐอยู่อีกแล้ว

แกบอกแกร้องไห้จนตาบวมที่ใส่แว่นตาบวมเลย

ดีใจแกพูดตรงชีวิตตลกเกรกมาเลเกเลมาตลอด

ไม่เคยคิดว่าจะมีลูกชายได้บวชให้แบบนี้

ใช่นะคะแล้วก็เป็นห่วงลูกมากเพราะว่าลูกอายุ ยี่สิบห้า ปีวัยเบนเจอร์เพศค่ะ
นะคะแล้วก็พระเบลจะบวชทั้งหมดสิบห้าวันนะคะ
แล้วก็ฝากขอบคุณแฟนไทยรัฐทีวีที่ติดตาม เอฟ ซี ต่างๆมากมาย

มันดีใจมากครับปรับปลื้มปรับปลื้มนะฮะได้ลูกชายคนแรกด้วย
ไม่คิดว่าเราจะอยู่มาจนถึงรูปบวชได้ อืมดีใจ

ได้คุยกับพระ ก็ ก็บอกให้เขาตั้งใจให้ดีที่สุดครับ

ผู้ใหญ่น้ำมงน้ำหม่ำนะอาถั่วและมาพี่บอล

แล้วก็พอทราบข่าวเข้ามาผมกราบขอบคุณ
ไม่ว่าจะเป็นประชาชน เอฟ ซี หรือว่าโหเยอะมาก
สาธุบุญพี่น้องนะครับที่กำลังชมรายการไทยรัฐทีวีอยู่นะครับ
ขอให้ อนุโมทนาบุญทุกท่านครับสาธุครับ
อนุโมทนาบุญด้วยค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอโทษนะคะคุณเนียนมากประดุษเหมือนครอบครัวเขาเลย

เพราะว่าเป็นความเชื่อว่าแบบมันจะปัง
แล้วในความรู้สึกวันนี้วันพระใหญ่ด้วยนะคะเราก็ได้ทำบุญอะ ค่ะ

ฝั่งซ้ายครอบครัวพี่บอลฝั่งขวาก็เนี่ยครอบครัวอาถั่วแล้ว
พี่แจ๊กกะรีนเป็นลูกสาวเลย